พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เงินในกระเป๋ามีกี่บาทครับ
เปิดมาก็กรี๊ดอะค่ะเปิดมาก็กรี๊ดเลยอะค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยมี๑๒๐บาท
แต่ลูกเนี่ยหิวนมไม่มีเงินไปซื้อนมให้ลูกกิน
มันก็เลยคนคนจนตรอกอะเนาะแล้วเห็นมีคนเขาลืมกระเป๋าเงินไว้ที่หน้ารถ
ก็เลยไปหยิบมา คุณผู้ชมดูภาพนะ สุดท้ายเธอก็โดนจับ
เพราะกลายเป็นโจร ก็มันไม่มีเงินอะ ค่ะ
มันมีเงินแค่๑๒๐ทำยังไงลูกก็ยังเล็กอะนะไม่มี
จังหวะนี้ มันเห็นพอดีว่ามีกระเป๋าเงินวางอยู่
สุดท้ายโดนจับลูกก็อยู่คาอกเนี่ยฮะ อืมสงสารไหมสงสารนะ
แต่ว่าคือก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันก็ผิดกฎหมายเนอะ
นะฮะก็วงจรปิดมันจับภาพชัดเจนทั้งสองมุมเลยนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตลาดบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองที่ขอนแก่นนะ
ผู้หญิงคนนี้มีลูกที่อุ้มเป็นเป้อยู่ข้างหน้าตัวเองนะ
มันมีกระเป๋าเงินของคนเขาลืมไว้รถจักรยานยนต์คันสีขาวเนี่ย
ก็เลยเข็นขยับเข้าไปแล้วก็ล้วงนะฮะแล้วก็เอาไปใส่ช่องหน้ารถ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่สิบเก้าเมษายน
เจ้าของกระเป๋าคือผู้ชายชื่อว่านายทิติมรินไทยส่งอายุ
แต่ลืมกระเป๋าเงินเอาไว้ที่หน้ารถมีเงินสด
แล้วก็ใบขับขี่บัตรประชาชนบัตรเครดิต
พอย้อนกลับมาเอ้ากระเป๋าเงินหายไปแล้ว
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นคุณแม่ลูกอ่อนท่านนี้แหละนะฮะ
เอาไปก็เลยไปแจ้งความมีการโพสต์ลงโซเชียล
ขอให้ผู้หญิงคนนี้นำไปคืนส่วนเงินเอาไปได้
เขาไม่ว่าเขาขอบัตรคืนแล้วก็เขาจะถอนแจ้งความ
เพราะเห็นแก่เด็กที่อยู่ในอกของผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ล่าสุดตำรวจสภบ้านเป็ดจับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ได้
อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีครับนะอยู่ที่ห้องเช่าในซอยสุภาวดีตำบลบ้านเป็ด
เช่าห้องอยู่นะครับพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงดำ
ทะเบียนงองูจอจานยอยักษ์แปดห้าสองขอนแก่นคันที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่กับสามีแล้วก็ลูกวัยขวบเศษสุดท้ายก็สารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะตกงานน้ำร้านเสริมสวยที่เคยเป็นลูกจ้างเขาก็ปิด
ไม่มีเงินไม่มีรายได้วันที่ก่อเหตุทั้งบ้าน
ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งบ้านเขาเนี่ยนะมีเงินแค่ร้อยยี่สิบบาท
ลูกเนี่ยร้องไห้หิวนมอุ้มลูกออกไปหาซื้อนมซื้อข้าวให้ลูกกิน
แต่ว่าจังหวะนั้นมันก็ไปเหลือบเห็นกระเป๋าเงินของคนเขาวางอยู่
ก็เลยตัดสินใจขโมยมาได้เงินไปหนึ่งพันบาท
แล้วกระเป๋าก็เอาไปทิ้งถังขยะอันนี้
เมื่อกี้ที่เห็นภาพเนี่ยนะฮะเบื้องต้นก็ต้องถูกข้อหารักทรัพย์กันไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกสามชีวิตที่เขาเดือดร้อนจากเรื่องของโควิดนะครับ
แล้วก็จนแบบไม่มีจะกินเลยนะสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นโจรนะครับ